ความคืบหน้าคดีนี้ค่ะมีผู้หญิงคนนึงวัยยี่สิบแปดปีนะคะ
เขาหายตัวไปจากบ้านตั้งแต่วันที่ห้ากรกฎาคม
สุดท้ายเนี่ยค่ะถูกพบเป็นศพนะคะ
อยู่ในพื้นที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชศรีมาคือถูกใส่ถุงดำมิดชิดเลย

เขาก็มีการตรวจสอบว่าผู้เสียชีวิตคนนี้
ก่อนที่จะถูกพบเป็นศพมีการคุยกับใครติดต่อกับใครบ้าง
ตรวจสอบไปตรวจสอบมาคุยกับพระรูปหนึ่ง
เป็นถึงเจ้าอาวาสวัดเลยนะคะ
สุดท้ายพระรูปนี้รับสารภาพ ว่าเป็นคนก่อเหตุจริง

ถูกต้องก็ต้องศึกค่ะแล้วก็นำตัวมาดำเนินคดีค่ะ
เขาอ้างว่าคบหากันฉันชู้สาวกับผู้หญิงคนนี้มาสักพักนึงแล้ว
แล้วผู้หญิงคนนี้เหมือนกับข่มขู่ว่าจะเอาเรื่องไปเปิดเผยไปบอกคนอื่น

เป็นคำกล่าวอ้างของผู้ก่อเหตุนะคะนี่คือผู้ก่อเหตุนะคะ
เป็นอดีตพระไปแล้วนะคะตำรวจสพจักราชจังหวัดนครราชศรีมา
ควบคุมตัวนายสวัยเดนไทยสงศ์อายุห้าสิบปี
อดีตพระครูสวัยเจ้าอาวาสวัดตะกรุมทอง
รองเจ้าคณะตำบลโคกสว่างอำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรำค่ะ
นายสวัยเนี่ยมอบตัวกับตำรวจนะคะแล้วก็รับสารภาพ
ว่าเป็นคนฆ่านางสายสุดาพรมประดิษฐ์
วัยยี่สิบแปดปีจนเสียชีวิต
แล้วเอาศพไปทิ้งอำพรางในพื้นที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชศรีมา
ก็ที่มีคนไปเจอค่ะว่าศพถูกใส่อยู่ในถุงดำ
ทิ้งไว้ในทุ่งย่าในป่าดงนางดำนะคะ
ในอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชศรีมา
เขารับสารภาพเองนายสวัยคนนี้บอกเขาก่อเหตุ
จุดที่พบศพอยู่ห่างจากบ้านของผู้เสียชีวิตที่อำเภอจักราช
ห้าสิบกิโลเมตรนะคะ นายสวัยผู้ต้องหายอมรับต่อหน้าตำรวจเลยว่า
เป็นคนฆ่านางสายสุดาจริงเขาอ้างแบบนี้ค่ะ
อ้างว่าเป็นอารมณ์ชั่ววูบอ้างว่าโมโห
ที่ตัวนางสายสุดาบอกว่าเดี๋ยวจะประจานให้เสียพระเลย
เขาอ้างแบบนี้นะคะนายสวัยผู้ต้องหาให้ข้อมูลแบบนี้ค่ะ
บอกว่าเขาเนี่ยบวชเป็นพระมาสิบเอ็ดพันศา จนเป็นถึงเจ้าอาวาสนะคะคุณผู้ชม
แต่เมื่อช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมารู้จักกับนางสายสุดาผู้เสียชีวิตผ่านทางเฟซบุ๊ก
แล้วนัดเจอกันแล้วมีความสัมพันธ์กันนะคะตอนนั้นยังเป็นพระนะคะ
ยังเป็นเจ้าอาวาสอยู่ด้วยมีความสัมพันธ์กันสองสามครั้ง
แล้วแต่ละครั้งให้เงินนางสายสุดาครั้งละสองพันบาทล่าสุดซื้อโทรศัพท์มือถือให้หนึ่งเครื่อง
พอมาระยะหลังนางสายสุดาเข้ามาวุ่นวายค่อนข้างบ่อย
เป็นคำกล่าวอ้างของนายสวัยผู้ต้องหานะคะ
เขาอ้างว่าผู้เสียชีวิตมาวุ่นวายเขาอะ แล้วก็เขาพยายามจะขอเลิก
แต่ตัวผู้เสียชีวิตไม่ยอมเลิกแล้วขู่ว่าถ้าเลิกจะประจานให้คนรู้
ว่าเรามีอะไรกันเดี๋ยวจะประจานให้เสียพระเลย
เขาอ้างแบบนี้ค่ะผู้เสียชีวิตก็ไม่มีโอกาสจะมาชี้แจงอะไรแล้ว
แต่นี่คือสิ่งที่ผู้ต้องหาบอก ผู้ต้องหาอ้างว่าคือนัดเคลียร์กันค่ะ
เคลียร์กับนางสายสุดาในวันที่ห้ากรกฎาคมในพื้นที่อำเภอจักราชนี่แหละ
นางสายสุดาก็แต่งตัวสวยออกจากบ้านนะคะบอกแม่ว่าเดี๋ยวไปหาเพื่อนนะเดี๋ยวกลับมา
แต่พอเจอกัน นายสวัยกับนางสายสุดาทะเลาะกันบนรถนะคะ
นายสวัยอ้างว่าโมโหก็เลยบีบคอนางสายสุดา
นางสายสุดาหมดสติหลังจากนั้นเลยเอาเชือกรัดคอซ้ำ
แน่นิ่งเสียชีวิตลำเลียงศพใส่ถุงดำ
ไปทิ้งอำพรางในป่าละเมาะที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติ
ตกลงนัดเคลียร์กันก็จะขอเลิกกัน
แต่สายสุดาไม่ยอมเลิก ถ้าเลิกเขาจะไปประจานผมถึงที่วัด
ในวันไออาสาฬหบูชากราบขอโทษทางญาติญาติของสายสุดาเป็นอย่างมาก
ผมก็ ขอแสดงความเสียใจด้วยที่ทำเกินกว่าเหตุ โอเควัด

ก็ขอให้อโหสิกรรมให้แก่กับผมด้วยครับ
ทีมข่าวได้ไปคุยกับแม่ของนางสายสุดานะคะคุณแม่บัวไพร
คุณแม่บอกว่าครั้งสุดท้ายที่คุยกับลูกก็คือเช้าวันที่ห้ากรกฎาคม
วันนั้นลูกแต่งตัวสวยออกจากบ้านค่ะแล้วก็บอกแม่ว่าเดี๋ยวกลับมาเย็นเย็น
จะออกไปหาเพื่อนที่หมู่บ้านข้างตอนนั้นแม่ไม่ได้คิดอะไร
เพราะว่าปกติลูกก็จะขี่รถจักรยานยนต์ออกไปหาเพื่อนอยู่บ่อย
พอตกเย็นลูกสาวไม่กลับบ้านก็เลยโทรศัพท์ไปหา
พอโทรไปอ้าวปิดเครื่องก็เริ่มรู้สึกผิดสังเกต
แต่ตอนนั้นแม่บอกว่าก็ทำใจดีสู้เสือ
คิดว่าไม่เป็นไรหรอกมั้งเดี๋ยวลูกก็คงจะกลับมา
เจ็ดกรกฎาคมกำนันตำบลคลองเมืองมาหาที่บ้านนะคะ
บอกว่ามีคนเลี้ยงวัวไปเจอรถจักรยานยนต์ของลูกสาวแม่
อยู่ที่ป่าข้างทางในหมู่บ้านใหม่นนเต็ง
ไปตรวจสอบดูหน่อยพอไปถึงแม่ก็ตกใจว่าเป็นรถของลูกจริง
สภาพรถคือยังมีกุญแจเสียบคารถอยู่เลยอะค่ะ
แล้วตัวรถก็ไม่มีร่องรอยเสียหายอะไรด้วย
เลี้ยงวัวบอกว่าหลังจากนางสายสุดาจอดรถจักรยานยนต์ทิ้งไว้เนี่ย
มีรถยนต์มารับออกไป สงสัยว่าเป็นรถของที่วัดตะคลุมทอง
ก็เลยไปตามหากันนะคะไปตามหาถึงวัดนะคะ
แต่ตอนนั้นน่ะเจ้าอาวาสซึ่งก็คือนายสวัยผู้ก่อเหตุอ้างว่า
ไม่รู้จักเลย ไม่เคยเห็นหน้าผู้หญิงคนนี้มาก่อนไม่รู้จักไม่เคยเห็น อืม
อ้างแบบนี้ค่ะพอเนี่ยค่ะคุณผู้ชมผ่านไปยี่สิบวัน
มีคนไปพบศพนางสายสุดาอยู่ในป่านะคะ
แม่บอกว่าที่ผ่านมาไม่มีใครรู้เรื่องเลยว่าลูกสาวไปคบหากับพระ
ไปรู้จักกันเมื่อไหร่คบกันยังไงไม่มีใครรู้นะคะ
ที่บ้านไม่เคยไปทำบุญที่วัดตะครุมทองด้วยซ้ำยังคาใจค่ะ
ว่านายสวัยบวชเป็นพระมาตั้งสิบเอ็ดพันศาทำไมถึงทำเรื่องแบบนี้ได้
อยากถามว่าทำน่ะทำได้ยังไงเป็นพระเป็นเจ้าเนอะ
บาปบุญคุณโทษแกก็รู้ เวลาแกก็สอนญาติโยมน่ะ
ทำไมถึงสอนได้แต่ตัวเองน่ะทำไมถึงทำอย่างนี้น่ะ
ก็อยากจะถามเขาอยู่ค่ะ ใจเขาน่ะทำด้วยอะไรค่ะ
ส่วนมากพระจะไม่ค่อยอยู่วัดตอนกลางคืน นะ แล้วก็ไม่ค่อยค่อยประจำวัดเท่าไหร่
แกก็ทำน้ำมนต์ทำอะไรอาบแกก็พอมีคนศรัทธาเยอะไง
ก็ไม่กล้าไปก้าวขายแกเท่าไหร่ ทางนู้นก็ถ้าไม่เกิดเรื่องอย่างนี้ก็
สงสัยเขาจะมาเอาเรื่องผมอยู่เหมือนกับพอไปบุกลุกเขา
เป็นเรื่องเรื่องเรื่องยศของพระครูที่จะถึงที่จะมาถึงเร็ว

ครับครับน่าจะเร็วนี้นะตามที่ได้ข่าวจากจากท่านหลวงหลวงตา
ขวางมาแฉ ครับ

อืมสุดท้ายนายสวัยถูกแจ้งข้อหานักเลยนะคะ
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาซ่อนเร้นอำพลางศพ
พอมอบตัวตำรวจก็นำตัวไปฝากขังแล้วก็ดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปนะคะ